กิจกรรมว่ายน้ำโขงของคุณโตโน่เนี่ยคุณผู้ชม
ดราม่ามีมาแทบทุกวันนะ จนล่าสุดเนี่ยมีเรื่องอุโมงค์น้ำ ครับ
อุโมงน้ำของที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อืม
นิสิตเข้ามาเปิดเผยว่า ขนาดพวกเขาอะเรียนคณะนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ว่า
แต่ทำไมคุณโตโน่ได้มาใช้อุโมงน้ำอันนี้ ค่ะ
แต่ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยเขามาชี้แจงแล้วครับต้องฟังหน่อย
เป็นเอกสารชี้แจงจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เรื่องอุโมงน้ำเป็นนวัตกรรมกีฬาที่ช่วยสร้างความฟิตให้กับร่างกาย
และเปิดให้นิสิตรวมถึงบุคคลภายนอกนักกีฬามาใช้งานได้โดยมีค่าใช้จ่าย
แล้วก็ระบุรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการขอใช้บริการทั้งหมดนี่ทางซ้ายนี่นะคุณผู้ชมฮะ อ่า
มีเอกสารในช่องคอมเมนต์แล้วก็บอกว่านี่เป็นเอกสารที่มีการส่งหนังสือมาขอความอนุเคราะห์จากคณะ
ทางคณะก็ให้ความอนุเคราะห์ไปครับโดยให้คิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ
แต่โพสต์นี้โดนลบไปแล้วฮะ
ทีนี้มันก็เป็นประเด็นด้วยไง เพราะว่าก่อนหน้านี้โตโน่เคยโพสต์เอาไว้
แล้วสิ่งที่โตโน่โพสต์คือเหมือนกับโตโน่ก็ขอบคุณทางคณะนี่แหละค่ะ
แล้วมันมีช็อตที่โตโน่โพสต์ข้อความในนั้นคือเหมือนกับเขาพูดบอกว่า
คุณหมออาจารย์เจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์ที่มีน้ำใจและน่ารักมากๆ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายการทดสอบสมรรถภาพผมสักบาท
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะพี่น้ำแข็งเมื่อกี้บอกอะไรนะไม่คิดค่าใช้จ่ายสักบาท
ใช่ทีนี้ไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยแหละมันก็เลยว่าเอ๊ะ คือมันมันใช่อันเดียวกันไหม อืม
อะไรก็ว่าไปสำหรับคนนอกสำหรับอะไรอย่างเงี้ย เอกสารของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเมื่อสักครู่เนี่ย
เขียนค่าใช้จ่ายแบบละเอียดเลยนะ ใช่
มันมีสองอย่างเรื่องนี้ มีคนไม่รู้ว่าจ่ายเงินกับมีคนโกหก ครับ
อืม ทีนี้ฮะคุณโตโน่เนี่ยเขาเดินทางไปถึงนครพนมเมื่อวานนี้
ก็พูดถึงกรณีการไปทดสอบร่างกายในอุโมงน้ำของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นี่แหละ
ก็เลยเป็นกระแสดราม่าคุณโตโน่บอกตัวเขากับทีมงานนะ
ไม่เคยไม่เคยคิดจะใช้ของใครฟรีและไม่ใช้งบประมาณรัฐในการจัดกิจกรรม
แต่ในเมื่อมีหน่วยงานต้องการสนับสนุนต้องการอนุเคราะห์ให้ใช้ทดสอบร่างกาย
เพื่อความพร้อมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมคุณโตโน่บอกไม่ใช่เรื่องแปลก
และไม่นำเรื่องนี้มาเป็นอุปสรรคปัญหา เพราะถ้าหากกลัวดราม่าคงไม่ต้องทำอะไร
การทำความดีไม่ต้องกลัวดราม่าเพราะมันคงมีทุกวันอยู่แล้ว
คุณโตโน่ยังกล่าวอีกว่า ฝากทำความเข้าใจว่ากิจกรรมที่จัดขึ้น
ต้องการทำเพื่อแพทย์พยาบาลที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย
อย่าไปเอาการเมืองหรือเรื่องแบ่งพักแบ่งสีมาเกี่ยวข้อง
ใครจะเชียร์ใครคุณโตโน่บอกเขาไม่สนใจนะ
เพราะโรงพยาบาลไม่เคยเลือกว่าจะต้องรักษาใคร
มีหน้าที่รักษาทุกคนทุกพักทุกฝ่ายทุกสี
อยากให้เห็นใจบุคลากรการแพทย์มากกว่าการเอาสีเอาฝ่ายมาเป็นปัญหา
คุณโตโน่บอกอยากให้ทุกคนรักสามัคคีกันเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือดีกว่า
ไม่ว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ขอเพียงแค่เขาได้ทำนั่นคือความตั้งใจความตั้งใจของเขาครับ
คือเรื่องอุโมงน้ำเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้นะที่คุณโตโน่อาจจะไม่รู้
คือมีคนจ่ายมีคนดูแลผู้จัดการอาจจะติดต่อประสานจ่าย
แต่คุณโตโน่อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามีการจ่าย
พอไปพูดว่าขอบคุณปั๊บเอกสารการจ่ายที่มันโพสต์ขึ้นมา
มันก็อ้าวไม่ตรงกับคำพูดคุณโตโน่ก็เลยเอาลงหรือเปล่า
อันนี้ผมโลกสวยสุดแล้วนะวันนี้วันนี้แหละค่ะ
ดีไม่ดีคุณโตโน่อาจจะโดนถามอีกนะ
เรื่องที่ว่าเมื่อสักครู่พี่น้ำแข็งอ่านให้ฟังใช่ไหม
โพสต์ว่า ขอบคุณที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ของคุณโตโน่
ในการทดสอบสมรรถภาพของผมสักบาท แต่ต้องดูนะอันนี้คุณผู้ชม
เพราะว่าอันนี้คือโตโน่เขาก็ระบุเรื่องค่าใช้จ่ายในการทดสอบสมรรถภาพ
เออซึ่งจริงมันก็จะมีทั้ง part ของการทดสอบสมรรถภาพพวกอะไรอะ
ความอึดการทำงานของหัวใจแล้วก็อุโมงน้ำ
เลยไม่รู้ว่ามันมันคือมันเรียกแยกกันเออมันเรียกแยกกันหรือมันอันเดียวกัน ไม่รู้ส่วนเดียวกันหรือคนละส่วน
ใช่ เออส่วนยอดบริจาคร่วมโครงการว่ายน้ำโขงของคุณโตโน่เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
คนก็อยากรู้ว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ฮะ หกล้านเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
นี่คือยอดอัปเดตเมื่อ ยี่สิบ นาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา